ไปดูคนนี้บ้างค่ะช้อนจินดาโชธ
อยู่ดีก็ถูกหาว่าเป็นมือที่สามของคู่รักพีค
กับคนนี้เลยนะคะคุณตอสสีนะเลย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคู่นี้คุณตอสกับคุณพีคเนี่ยมีข่าวลือว่าตอนนี้เขาเลิกลากันแล้ว
มูลเหตุมาจากสื่อหลายสำนักจับประเด็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลของฟอสกับพีค
ว่าไม่ค่อยมีลงรูปคู่ด้วยกันเท่าไหร่นะคะ
แล้วเพจดังเนี่ยยังออกมาขยี้ด้วยนะ
ด้วยการใบ้ว่าเพราะอะไรคู่นี้ถึงไปไม่รอดด้วย
สาเหตุก็มาจากพระเอกที่ฝ่ายหญิงร่วมงานด้วย
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีแค่ช้อนจินดาโชธเท่านั้น
งานนี้ฝ่ายชายไม่รอช้าค่ะ
ตอบกลับด้วยการปฏิเสธทุกกรณี
ยืนยันว่าตัวเองกับพีคเนี่ยแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นจ้า

หรือว่ารู้สึกมีสิทธิ์ที่จะแสดงทัศนะ

ชอบกับเชอ
ผมก็ดันเพราะเอิญเป็นคนจอกกับเชอที่เป็นจำนวนน้อยอะไรอย่างนี้

เรารู้เรารู้ว่าสถานการณ์และเรื่องราวมันประมาณไหนเนาะ
มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวพีคอะเนาะ

สิ่งที่เราทำมันเป็นเพื่อนที่ดี

ผมว่ามันน่าจะมาจากคนที่รักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็พยายามหาบทสรุปที่ตัวเองอยากที่ต้องการเข้าใจอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้ววิจารณญาณสำคัญที่สุดครับแล้วก็สติในการเสพเสพข่าวอะไรเงี้ย อุ้ย ค่ะดูเหมือนเบาๆแต่ สติและวิจารณญาณ
แล้วก็สติในการเสพข่าวอะไรอย่างนี้